เมื่อวานนี้กลายเป็นกระแสที่พูดถึงในโลกโซเชียลค่อนข้างมาก
อีกหนึ่งประเด็นนะครับก็คือเป็นการแชร์ภาพบรรดาบัณฑิต
ที่สวมชุดคุยแล้วก็ด้านบนศีรษะ
มงกุฎในการซ้อมรับปริญญา
หลังจากนั้นก็มีผู้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ทั้งที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย
แต่ว่าทางตัวแทนของสถาบันการศึกษาดังกล่าว
ก็บอกว่ามงกุฎเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์

ดังนั้นก็เป็นการสะท้อนถึงความเป็นนักวิชาการ
ความเป็นผู้เลิศล้ำทางด้านของปัญญา

เกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่าสกอนั้นได้ส่งหนังสือเตือน
มหาวิทยาลัยที่สวมมงกุฎในการรับปริญญาครับ
ขัดแย้งต่อกฎกระทรวงที่ไม่ให้สวมใส่สิ่งของ
เหนือศีรษะนอกจากหมวกรับปริญญาครับ
แก่นวงนะครับเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษา
หรือว่าสกอก็เปิดเผยถึงกรณีที่
มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาระยอง สวมมงกุฎให้กับบัณฑิต
ในการซ้อมรับปริญญาว่าการกระทำดังกล่าวนั้น
ขัดต่อกฎกระทรวงว่าด้วยการกำหนดลักษณะชนิดประเภท
และส่วนประกอบของครุยวิทยาฐานะ และเข็มวิทยาฐานะของสถาบันอุดมศึกษา
ที่กำหนดว่าต้องไม่มีการสวมใส่สิ่งของบนศีรษะ
ยกเว้นหมวกวิทยาฐานะในวันรับปริญญานะครับ
ซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้นนะครับเข้าข่ายไม่เหมาะสม
แม้จะเป็นวันซ้อมรับปริญญาก็ตาม
ขณะนี้ทางสกอส่งหนังสือว่ากล่าวตักเตือนไปทางมหาวิทยาลัยครับ
ถึงการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมแล้ว
รวมทั้งยังได้รับการเปิดเผยจากทางมหาบัณฑิตนะครับ
ของมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาในฐานะศิษย์เก่าบอกว่า
ส่วนตัวแล้วมีความภาคภูมิใจครับที่ได้สวมมงกุฎ
เพราะมงกุฎที่สวมใส่นั้นเป็นตราสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นเฉลิมกาญจนา
เป็นความภาคภูมิใจในเกียรติยศ
และมั่นใจว่าการสวมมงกุฎเพชรบนชุดคุยของบัณฑิตไม่ผิด
เพราะเป็นการสวมสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยนะครับ
ก็เป็นมุมมองที่อาจจะมีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยต่อเรื่องดังกล่าวนั่นเองครับ